วันหนึ่งอุ๊งอิ๊ง ลูกสาวคุณทักษิณชินวัตรนะคะ

คำตอบมันมีอยู่แล้วอะแต่หนูไม่รู้จะกลั่นกรองยังไง
เอาผู้ว่ากทมก่อนนะคะใครจะเป็นผู้ว่ากทมท่านโยมบอกไหม
ผู้ชายผู้หญิงสูงต่ำดำขาว

ผู้ชาย
ถามตรงๆว่าตอนนี้ประชากรของคนไทยมีประมาณ เจ็ดสิบ กว่าล้านคนนะคะ
หลังจาก วันนี้ที่เราคุยกันจนถึงสิ้นปีนี้ ค่ะ
มันจะหายไปอีกกี่มากน้อยคะด้วยด้วยโรคระบาดเหล่า
ท่านพูดว่าถ้ามีเจ็ดสิบกว่าล้านยังไงติดก็ยี่สิบกว่าล้าน

หลังจากสงกรานต์จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เดี๋ยวเราพาไปดูความแม่นยำของหมอปลายที่ทาย
ดวงเอาไว้ในปีที่ผ่านมาว่าแม่นยำสักแค่ไหน

โอมิครอนที่บอกว่ามาใหม่เนี่ยค่ะอาจจะมีอีก สองถึงสาม สายพันธุ์น่าจะรอเราอยู่ในปีหน้า
พูดให้ชัดๆคือท่านโยมแนะนำให้ปิดประเทศอีกครั้งเหรอครับ
อยากให้ปิด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า

เดิม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มเดิมค่ะ

โควิดหลังจากเนี้ยหลังจากช่วงสงกรานต์จะเป็นยังไงบ้างคะ?
เอ่อสิ่งที่เห็นนะคะ คืออยากจะบอกว่าคำว่าเชื้อ import อะค่ะ มันไม่หมดจากครั้งที่แล้ว

แล้วมันจะมาเนี่ยหลังจากนี้คือตั้งแต่ช่วง ก่อนสงกรานต์ซะด้วยซ้ำ อืม ครับ
มาเนี่ยมาในที่นี้นี่คือติดกันละนาวเลยนะคะ
ติดกันชนิดที่ว่าไม่รู้ว่าโรคอะไรเป็นโรคอะไรแล้ว
แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่จะทำให้ โควิดกลายเป็นโรคประจำถิ่น
มันคือการปัดความรับผิดชอบ

แน่นอน เป็นการปัดความรับผิดชอบ
แล้วก็โควิดจะติดเกือบทุกคน ทุกคนจะต้องติดโควิด
ถึงเวลาเขา ส่งเอ่อชีวภาพตัวอื่นเข้ามาอืม
ทุกคนจะได้รับเชื้อโรคตัวนี้แบบเร็วกว่าเดิม
แล้วอีกอย่างหนึ่งเชื้อโรคตัวนี้จะมาจากนักท่องเที่ยวหลัก
ประเทศหลักที่มาเที่ยวในประเทศไทย

ที่ปลายเคยทายไว้ช่วงก่อนก่อนเอ่อปลายปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ รอบนั้นนี่คือถือว่ายังน้อยกว่ารอบที่จะถึงนี้นะคะ
เพราะรอบที่จะถึง นี้เนี่ย คือ ขาดความป้องกันแล้ว แล้วก็ไม่สนใจอะไรเราด้วย โอ้โ ห
เหมือนอารมณ์ประมาณว่า ใครก็ได้อะเข้ามาเถอะ
อะไรก็ได้เข้ามาเถอะ จะดีจะไม่ดีก็เข้ามาขอให้เข้ามาเถอะ
แล้วก็จะกลายเป็นประชาชนเดือดร้อนหนักกว่าเดิม
เพราะว่าติดแล้วไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร

สามารถที่จะรักษาได้
เพราะหนึ่งการวิจัยไม่ถึง

ค่ะ สามคือเชื้อโรคมันพัฒนาจนน่ากลัวจนไม่รู้ว่ามันคือโรคอะไร
มันอาจจะกลายเป็นมะเร็ง หรืออาจจะกลายเป็นหัวใจวาย
หรืออาจจะกลายเป็นอะไรที่ไหลตายก็ได้
คือคือตอนนี้ ค่ะสิ่ง ที่ที่ท่านพูดเนี่ยคือมันคือสงครามชีวภาพ โอ้โ ห
คือเขาเตรียมไว้เพื่อเป็นสงครามชีวภาพ

โอ้โห คือจริงๆมันก็ไม่ใช่ ธรรมชาติมาพักหนึ่งแล้วอะเนาะ
เพียงแต่ว่าด้วย การที่ธรรมชาติกับอะไรหลายๆอย่างอะค่ะอ๋ออ๋ออ๋อ
มันผสมกันมันทำให้มันให้เชื้อตัวเนี้ยมันกลายพันธุ์ได้เร็ว
แต่ว่ารอบเนี้ย สิ่งที่ท่านยมพูดอะมันเป็นเหมือนลักษณะเหมือนกับว่าอืม
มันมีการที่ส่งเชื้อเข้ามาในประเทศหนึ่ง
แล้วประเทศเนี้ยก็จะเป็นตัวที่กระจาย ตัวใหม่เชื้อตัวใหม่เข้าไปสู่ประเทศต่าง
แล้วเหมือนการล่าอาณานิคมด้วยเชื้อโรค

ค่อนข้างน่ากลัวค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยการที่จะอยู่หรือการที่จะคิดว่าเราจะมี ครอบครัวกันมันค่อนข้างยากแล้ว อืม
ครับ ต้องคิดเยอะๆว่าเราจะทำยังไง กันหลังจากนี้อืม
เรื่องของยาเรื่องของวัคซีน ความเห็นแก่ตัว ของคนของผู้นำเป็นสิ่งที่เราจะต้องมา concern ค่อนข้างหนักเลย
เพราะว่าถ้าผู้นำทัศนคติดีนะ รักประชาชน เราก็จะไม่เป็นอะไรกันมาก แต่ ถ้าเขาไม่รัก เราแย่ อืมครับ
ตัวที่มันวิวัฒน์เข้าไปแทรกซึมในโรคต่างๆนะคะ มันจะอยู่กับเรานานแค่ไหนครับปลาย
ถามว่านานไหมปายคิดว่าตัวโควิดที่มันเข้า มานะตั้งแต่ช่วงเนี้ยค่ะ มันน่าจะอยู่กับเราณตอนนี้ที่ยังไม่วิวัฒนาการใหม่เอาแค่ จุดสองจุดสอง อืม

ประมาณสามปีติดอยู่ในตัวเนี่ยแต่มันจะแสดงอาการต่อเมื่อเหนื่อยเพลียมีโรคแทรกซ้อน

แล้วถ้ามันวิวัฒน์เนี่ย ไปตีเลยห้าปีถึงสิบปี แต่ แสดงผลเมื่อไหร่ขึ้นอยู่กับอากาศ
ถามตรงๆว่าตอนนี้ประชากรของคนไทยมีประมาณเจ็ดสิบกว่าล้านคนนะคะหลังจาก วันนี้ที่เราคุยกันจนถึงสิ้นปีนี้มันจะหายไปอีกกี่มากน้อยคะด้วยด้วยโรคระบาดเหล่านี้ ค่ะ
คำว่าหายไปอีกกี่มากน้อยอันนี้หนูคงตอบไม่ได้เพราะว่ามันมันเกิน ลิขิตที่ที่จะทราบ อืม

แล้วก็ แต่แต่ที่รู้ๆท่านพูดว่าถ้ามีเจ็ดสิบกว่าล้านยังไงติดก็ยี่สิบกว่าล้านแต่ถ้าเรามีวัคซีนที่มันดี จริงๆแล้วมันคือตัว จริงมันคือของแท้มันช่วยได้นะคะครับ

ภาพของการเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากสงกรานต์เนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างค่ะ

ของเก่าก่อนที่บอกว่าจะมีควันมีไฟของเดือนกุมภาค่ะ

เพราะฉะนั้น มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ อืม
แต่ว่ามีเรื่องของการที่โรงงานต่างๆ โรงงานใหญ่ๆเนี่ยมีไฟขึ้นมา

มีไฟไหม้ช่วงประมาณเดือนกุมภามีนาประมาณนี้
มีข่าวพวกนี้ขึ้นมา แต่ว่าไม่มีเรื่องของการที่ เอ่อ ออกมาสู้ทางการเมืองเยอะสักเท่าไหร่
แต่ ว่า สิ่งที่ท่านโยมบอกก็คือหลังจากนี้ อืม
ขอเริ่มตั้งแต่หลังจากนี้นะคะ
คนที่ออกไปหาเสียงอะไรทั้งหลายแหละค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นช่วง ละลายเงิน
แล้วหลังจากนั้น ก็จะเจอในเรื่องของ เงินในการหาเสียงไม่พอ

เพราะฉะนั้นอยากให้ระวังในเรื่องของการที่โดนหลอก
อันนี้เตือน นักการเมืองเนาะ ไป อืมค่ะ
แล้วก็ส่วนเรื่องของสุดที่รักของหนูเนี่ย
อืม เอ่อตามพื้นดวงยังไงก็ลง
แต่ดูภาพแล้วน่าจะลงสวยกว่าเดิม
อืม ค่ะ เอา

ผู้ชายผู้หญิงสูงต่ำดำขาว

ผู้ชายค่ะ ผู้ชาย

เมืองเห็นเขาบอกว่าเห็นปายให้สัมภาษณ์พี่เมื่อปี
ที่แล้วว่าจะไม่ยังไม่เห็นภาพเลือกตั้งในปีนี้เลือกตั้งใหญ่นะคะ ตอน นี้ภาพ ค่ะ
เหล่านั้นมันยังเป็นภาพเดิมๆอย่างที่ที่ปลายบอกพี่อยู่หรือเปล่าคะ

ท่านถึงพูดตอนแรกถ้าย้อนไปถึงเมื่อกี้

ปีหน้าเห็นไหมหรือว่าไม่เห็นตลอดไปเลย

ใช่แต่ช่วงการเปลี่ยนขั้วนี่

คนที่จะขึ้นสู่อำนาจ
จะเป็นกลุ่มเดิมๆ แม้จะไม่ใช่คนเดิม

ณตอนนี้ดูแล้วมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทยจะเป็นใครคะ
หนูพูดไม่ได้แต่สิ่งที่เห็นนะ

แต่ไม่ใช่คนของคนกลุ่มเดิมค่ะ

อืม ไม่เห็นตำรวจ

ไม่ใช่เป็นทหารกลุ่มเดิมๆด้วยเหรอ

อย่างน้อยสุดก็แช่มชื่นหัวใจนิดหน่อยนะ
สิ่งที่น่าสนใจสำหรับอนาคตหลังจากนี้นะคะ ตอนนี้การเมืองดูเดือดมาก แล้วก็มีการนำเสนอตัวละครหรือว่าผู้ที่เข้ามาท้าชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมากมายก่ายกองหนึ่งในนั้นก็คือลูกสาวคุณทักษิณชินวัตร คำถามก็คือวันหนึ่งอุ๊งอิ๊งลูกสาวคุณทักษิณชินวัตรนะคะ จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีไหม คำตอบมันมีอยู่แล้วอะแต่หนูไม่รู้จะกลั่นกรองยังไง อืมสมัย
นี้ทันไหม สมัย แต่วันหนึ่งอุ๊งอิ๊งจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีในประเทศไทยเหรอ ฮะถ้าสมัย นี้ไม่
ถ้าจะเป็นรอบนี้หยุดก่อน หาผู้ชายขึ้นมาก่อน อืม รอให้ พร้อมเหรอ ค่ะ ไม่ใช่รอให้พร้อมรอให้มันถึงเวลาที่มันเหมาะสมดีกว่า
เพราะตอนนี้เวลาไม่เหมาะสม เดี๋ยวถึงเวลาจะลงเอยเหมือนกันแล้วแล้ว แล้วมันจะมีปัญหากันทั้งหมด

หนูไม่ได้พูดนะ
จะเกิดขึ้น ซ้ำรอยประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ถ้าตอนนี้ลงถูกไหม
มาถึงวงการบันเทิงนะคะ สามสี่ เดือนเนี้ยค่ะ
มีเหตุการณ์คนเสียชีวิตของวงการบันเทิงมากมายนะคะปลาย มีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจากโรคภัย หรือจากเหตุการณ์เหตุการณ์ที่เราคาดไม่คาดฝันนะคะ
ที่เป็น ข่าวอยู่เนี่ย หลังจากนี้จะมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นอีกไหมคะ? อืม
มีค่ะ อะ หนูก็รู้ว่าพี่เลพยายามจะดึงเข้าไปสู่ประเด็นอะไร แต่หนูก็ ไม่ได้พูดอืม
มาก แต่หนูก็จะ แค่บอ กว่า เออเรายังมีคนที่ต้องการความยุติธรรมอีกเยอะอืมอืมอืมอืม
อีก อย่างนึงเคสนี้ถ้าเราไม่สู้ กัน คน ธรรมดาอย่างพวกเราครับอืม อืม
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ้าง ก็คือตายเปล่าแค่นั้นเอง ใช่ อืมอืมอืมอืม
ปายเคยเล่าเรื่องนิทานสำหรับเคสเนี่ยค่ะที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยค่ะ
เคยเล่านิทานการมาไว้อย่างน่าสนใจคำถามพี่ก็คือ
ปลายทางของนิทานเรื่องเนี้ยค่ะ มันจะลงเอยในรูปแบบไหน
เขาบอกว่าหลังสงกรานต์จะเฉลยแล้ว เออจริงๆเรื่องมันควรจะจบมานานมากแล้วนะ
คะ เพราะจริงๆเรา รู้ว่าใครทำนานแล้ว เพียงแต่ว่าอะไรหลายๆอย่างมันครับ
มันไม่สามารถพูดออกมาได้ ได้ ชัดเจนเนาะ เอ่ออืม
มองว่าปลายทางเป็นยังไง หนูมองว่า ผลไม้กับผลไม้ก็จบเหมือนกัน
อืม หมายความว่า ส้มกับชมพู่ อื
ถึงเวลาก็เงียบๆกันไป อืม โอ้โฮ ก็ต้องฝากทุกคนช่วยกัน เป็นกระบอกเสียงแหละค่ะ เพราะว่า เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ถ้าสมมติใครคนใดคนหนึ่งเป็นขึ้นมาที่ไม่
คนมีชื่อเสียงอะ เราก็ตายฟรีนะ อืม อืม เหรอครับปลายท่านโยมบอกบอกไว้แบบนั้นมา
บอกมานานแล้วค่ะ ใช่ ทุกอย่างมัน เจนหนูไม่ได้มั่วหนูไม่รู้จักใครแต่หนูไม่ได้มั่วเพราะว่า ครั้งที่แล้วที่หนูให้สัมภาษณ์ อืมไปไม่ได้มั่วใช่ไหม

หลัง แล้ว ก็แล้วก็ข่าวก็ออกมาว่ามีแผลที่หลังจริงๆ อืม อืม
ทั้งหลังทั้งอะไรนะที่หนูพูดที่ศีรษะ ก็มี อืม
แล้วเดี๋ยวพูดจริงก็เจออะคนที่คนที่เขารู้ความจริงก็รู้ว่าที่ขาก็มีที่เท้า ฝ่าเท้าก็มี อืม
คือมันมีการตะเกียกตะกายดิ้นรนสู้สุดชีวิตอะค่ะ
ยืนยันเลยใช่ไหมท่านโยมบอกแบบนั้นใช่ไหมคะ
ก็บอกแบบนี้แต่ว่าหนูก็ไม่รู้ว่าหนูพูดถึงใครแล้วกัน
นะ หนูแค่เล่า นิทานต่อจ้ะ อืมอืมอืมอืมใช่
ใช่เราไม่ได้พูดถึงใครไม่ได้ไม่ได้เจาะจงถึงใครเพียงแต่ว่า ภาพที่ท่านยมสะท้อนมาผ่านปลายอะ

ใช่แล้วก็แล้วก็สิ่งที่ท่านโยมพูดพูดเสมอ บอกเลยว่า ถ้าเราไม่ไฟเรื่องเหตุการณ์นี้ให้มันยุติธรรม
มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเรื่อยๆ
ตอนนี้สิ่งที่เราหลายคนรักเขาอยู่นะคะ หลายบนหลายคนทำบุญไปสู่เขา หลายคนยังระลึกถึงความคุณงามความดีของเขาอยู่ เขารับรู้ไหมครับปลาย
เขารับรู้ค่ะ แต่ก่อนหนูเห็นเขาเป็นสีดำ ตอนนี้หนูเห็นเขาเป็นสีขาว แต่ปัญหาสิ่งที่หนูรู้สึกผิดปกติมาก
คือมันมีการกักเก็บเขาไว้หรือเปล่า
แต่หนูพูดไม่ได้ค่ะ ทำอะไรก็ทำไม่ได้ เพราะว่าเขาหายไปพักหนึ่งแล้ว อืม
นี่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
ค่ะ ใช่ อันนี้คือพูดในหนูคนเดียว ไม่เกี่ยวกับใคร จ้ะ อืม
สงครามที่ รัสเซียบุกยูเครน

ผลกระทบที่มากมายกว่านี้หรือว่าจะหยุดเมื่อไหร่หรือว่ามันจะวิวัฒน์กลายเป็นสงครามเชื้อโรคอย่างที่ปลายเคยทายไว้อะค่ะ
ถ้าพูดว่าสงครามโลก หนูขอยังไม่พูดคำนั้นดีกว่า หนูขอใช้ คำว่าจุดเริ่มต้นของสงครามมันคือฉนวน อืม
ถ้าเขายอมกัน เขา ยอม เขายอมในเรื่องของขั้วอำนาจมันอืม
จบ แต่ปัญหาคือในเรื่องของ เอ่อ นักธุรกิจใหม่ อาชีพใหม่ที่สโคปมันใหญ่ขึ้นแล้วมันกินได้ทั่วโลก มันทำให้มันเกิดการถ่วงดุลกันขึ้นมา แล้วก็จะทำให้มันเกิดการไม่ยอมความกัน สอืมามารถ ที่จะเพิ่ม อืม
คำพวกนี้กลายเป็นสงครามเกือบจะเป็นสงครามโลกได้ ซึ่งคำว่าสงครามโลกอืม
หลายๆคนมองก็คือหลายๆประเทศร่วมกันปล่อยระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม
แต่ สงครามหลังจากเนี้ยมันมันไม่ใช่ประมาณนั้นนะคะอืมอืมอืม
มันจะมีการที่อาจจะมีโดรน เล็กๆ แล้วก็ปล่อยเชื้อโรค อืม
ถึงเวลาทหารก็เสียชีวิตกันไปง่ายๆเงียบๆ
โดยที่ไม่จำเป็นต้องปล่อยระเบิดให้ประเทศอื่นรู้เลยก็ได้
แล้วก็ต่อไปมันจะมีเรื่องของประเทศของมือที่สามมือที่สี่เข้ามา
น่าจะมีถึงห้าประเทศที่ร่วมกัน มันอาจจะไม่ใช่แค่สองประเทศ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มายมองเลยว่า เอ่อ เรื่องของ อืม อืม การหาเงินทางอากาศ มันเป็นปัจจัยหลัก
ที่ทำให้เกิดเรื่องพวกนี้เกิดขึ้น

เงินที่มันจับต้องไม่ได้ การหาเงินโดยที่ไม่ต้องทำอาชีพอะไรมาก

มันเป็นฉนวนของทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าประเทศที่ต้องการดึงอำนาจในเรื่องของ
แบงค์ หรือแมนนวลทุกอย่างกลับคืนมา
ประเทศ พวกนี้เขาจะพยายามที่จะกลับมาต่อสู้และต่อต้านอืม
เราก็ เริ่มเห็นแล้วว่าบางประเทศก็เริ่ม ครับ
เริ่มต่อต้านเรื่องพวกนี้ออกมา
สงครามยูยูเครนกับรัสเซียเมื่อไหร่มันจะจบอะคะ
เพราะมันส่งผลกระทบมาถึงทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศไทย

ที่สุด สินค้าเกษตรกรใช่ทุกอย่างเลยอะค่ะ

ก็อีกพักใหญ่ค่ะ อีกพักใหญ่ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะระเบิดช่วงกรกฎาอีกหรือเปล่า

ใช่แต่หนูก็ว่าเขาน่าจะคุยกันก่อนนะเขาน่าจะคุยกันได้นะคะเพราะมันเกิดการสูญเสียในนั้นที่เราไม่รู้เนี่ยเยอะมากแล้ว
โอ้โห อืม มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สามอย่างแท้จริงหลังจากนี้ เมื่อไหร่คะสงครามโลกครั้งที่สามอย่างแท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ท่านยมยังไม่บอกค่ะ แต่ ท่านยมบอกเหลือการยอมหรือการไม่ยอมกันเท่านั้นเอง แต่ มีแน่
สงครามโลกครั้งที่สาม ประเทศไทยจะได้รับผลกระทบเยอะไหม

พี่ว่าบทสนทนาของเรานะครับเป้าประสงค์ของเราก็คือการเตือนแหละไม่เกิดขึ้นดีที่สุดค่ะ
อย่าง น้อยหรือว่าถ้าเกิดขึ้นก็ผ่อนหนักเป็นเบาจากคำทำนายเหล่านี้ ถูกต้อง
ค่ะ ทุกอย่างไปขอเตือนเลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับ ภาวะผู้นำของแต่ละประเทศ
และขึ้นอยู่กับชะตาชีวิตของเราว่าเรากำหนดยังไง
เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูพูดมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมด
มันไม่จำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นจริง หรือว่าอะไรก็ตาม
เพราะฉะนั้นหนูยอมรับอยู่แล้วว่าอาชีพของหนูคำพูดของหนูมันเป็นคำพูดของผู้หญิงหนึ่งคน
ที่มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนั้น

โปรดติดตามตอนต่อไป